ส่งตรงมาจากมุกดาหารเลย
ธรรมดายูทูบเบอร์กับลุงพลเขารักกันทุกคนไหมเหรอ?
ก็เนี่ยลุงพลเห็นบอกว่าจะย้ายปู่ปาริจิตไปใช่ไหม
แล้วก็จะสร้างหมู่บ้านยูทูบเบอร์ตรงนั้นด้วยเหมือนกันไง

คือมียูทูบเบอร์คนหนึ่งไปถ่าย

ตอนที่เขาจะรื้อน่ะ

พญานาคไปไว้อีกที่หนึ่ง

มาเดินมาดิ ไป เดี๋ยวเดี๋ยว มาเป่าอะไรไปมาดีมาดี มาทำอะไรครับพี่ ผมมาถ่ายไง มาถ่ายอะไรครับ มาถ่ายคลิปผมไง มาคิดอะไรทำไมต้องมาที่นี่ ก็ผมถ่ายเรื่องนี้ไง อุ้ย
ยังไงอะรุนแรงจังเลยเกิดอะไรขึ้น

คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองนะฮะช่วงบ่ายครับ
ขออภัยเป็นช่วงบ่ายของวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมา
ในตั้มผู้ก่อการดียูทูบเบอร์คนหนึ่งครับ
ถอนรูปปั้นพญานาคที่บ้าน ข้างบ้านของนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลนะฮะ
จำเลยในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ครับ
ชุนละมุนกันแล้วครับบรรดายูทูบเบอร์ในพื้นที่
รวมถึงคนรู้จักของลุงพลเนี่ยพยายามเข้าไปห้าม
ไม่ให้ในตั้มเนี่ยไลฟ์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากลุงพลก่อน
บางช่วงบางตอนของการไลฟ์ครับมีเสียงเตือนของผู้หญิงก่อนครั้งหนึ่งแล้วนะ
ก่อนจะกลายเป็นเสียงด่าทอระหว่างในตั้มกับผู้ชายคนหนึ่ง
จากนั้นไม่นานลุงพลเนี่ยก็มาถามถ่ายอะไร
แล้วมีการกระชากขาตั้งกล้องครับโทรศัพท์มือถือของในตั้ม
ตกพื้นครับแล้วสัญญาณก็หมุนติ้วติ้วเดี๋ยวจังหวะนี้ฮะ
หายไปฟึบ ภาพขาด ออกไปเพียงเท่านี้

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังในตั้มฮะ
หลังจากไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
คือจะเอาเอกสารไปแจ้งความกับตำรวจสพกกตูม
ยืนยันว่าลุงพลกับพวกพยายามจะทำร้ายเขา
เพราะไม่พอใจเขาที่เขาไปไลฟ์เฟซบุ๊ก
ติดตามการรื้อถอนรูปปั้นพญานาคนะฮะ
หลังศาลจังหวัดมุกดาหารจำได้ใช่ไหมครับ
สารท่านมีคำสั่งให้ลื้อถอน
เพราะว่าไปก่อสร้างในป่าสงวนนะฮะ ก็มีการขู่เล่นแบบเดี๋ยวโดนเป่ามั่งเดี๋ยว คือท้าต่อนู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้สารพัดนั่นแหละแล้วก็พอพอสักพักหนึ่ง นายชัยพลน่ะแกก็เดินมาข้ามมาจากถนน ซึ่งแบบคุณมาถ่ายได้

ท่านมีคำสั่งให้รื้อถอนออกไปภายใน สามสิบ วัน แต่ลุงพลเนี่ยยื่นขอขยายเวลาการรื้อถอนออกไปนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้จะต้องรื้อถอนให้แล้วเสร็จตามคำสั่งของศาลจังหวัดมุกดาหารครับ